เมื่อวานนี้ไทยรัฐทันข่าวเราก็นำเสนอไป
เรื่องของจังหวัดที่เป็นจังหวัดท่าขี้เหล็กตรงเมียนมา
และปรากฏว่าเรามีคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดมาให้ดูว่า
เอ๊ะนี่เป็นกลุ่มจีนเทาหรือเปล่าที่ทำอะไรอุกอาจ
กลางเมืองมาจอดรถหรูหน้าร้านขายของ
เสร็จแล้วก็ลงมาจากรถผู้ชายที่เป็นลักษณะชายชะกันแต่งตัวคล้ายกันหมด
ปิดบังใบหน้ามาพร้อมอาวุธสงครามแล้วเดินเข้าไปในร้าน

หลังจากนั้นที่เรานำเสนอข่าวไปคุณผู้ชมทราบไหมคะตอนนี้เนี่ย

ตำรวจแม่สายตรวจตราเลยนะคะ
ในพื้นที่ชายแดนอย่างเข้มข้นเลย
นี่คือภาพเหตุการณ์นะคะที่นำเสนอไปเมื่อวานแล้วคุณผู้ชม
คืออุกอาจมากๆจริงๆแล้วตรงบริเวณนี้นะคะอยู่ห่างจากชายแดนไทยเนี่ย
อำเภอแม่สายของเรานะคะที่จังหวัดเชียงราย เจ็ดถึงแปด กิโลเมตรเท่านั้น
เมื่อวานนี้คุณคิงยังตั้งข้อสังเกตเลยว่าโอ้โหนี่ถ้าอยู่ใกล้เราขนาดนี้
นี่ถือว่าอันตรายมาก แล้วจะข้ามมาทำแบบนี้ในฝั่งเราหรือเปล่า
เพราะสุดท้ายผู้หญิงคนนี้ได้รับการปล่อยตัวถูกไหมครับ เพราะว่าอุ้มผิดตัวใช่ค่ะ
แต่ยังไงแล้วผู้ชายชะกันกลุ่มนี้จะต้องถูกดำเนินคดีหรือเปล่า
จะจับได้หรือเปล่า น่ากลัวมากตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่อำเภอแม่สาย
ไปติดตามดูสถานการณ์เรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
เพราะพื้นที่ตรงนี้อย่างที่บอกว่ามันติดกับเมืองท่าขี้เหล็กของเมียนมา ก็ปรากฏว่ายังเห็นประชาชนพ่อค้าทุกคนเนี่ยหรือนักท่องเที่ยวก็ยังมาท่องเที่ยวการประกอบการค้าธุรกิจกันตามปกติ
เนื่องจากด่านเนี่ยเขาบอกว่าเพิ่งจะเปิดหลังจากปิดช่วงโควิดมานาน สาม ปี
หลายคนเนี่ยก็คิดกันแต่เรื่องอยากจะทำมาหากิน ครับ
อยากจะมีรายได้เพราะที่ผ่านมาลำบากมาเยอะตั้งแต่มีสถานการณ์โควิด
นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ในพื้นที่นะคะ
พรมแดนตรงนี้กันตามปกติอย่างต่อเนื่อง
ทางด้านของผู้กำกับการสภแม่สายนะคะ
ท่านพันตำรวจเอกพิพัฒน์นารเดชค่ะท่านบอกแบบนี้ว่า
หลังจากมีกระแสข่าวเกิดขึ้นแบบนี้ มีการตรวจสอบ ครับ
แล้วก็รู้แล้วว่าผู้ก่อเหตุเป็นกลุ่มชาวจีนค่ะ
รายที่เกิดล่าสุดมีการอุ้มไปทวงหนี้
พอเป็นข่าวทางเจ้าหน้าที่เมียนมาออกติดตามกดดัน
จนกระทั่งมีการปล่อยตัวออกมา
แล้วรายที่คุณเห็นในกล้องวงจรปิด
อันนั้นคือผู้หญิงที่คุณคิงทักว่าเอ๊ะจำได้ว่าเหมือนปล่อยตัวออกมาแล้ว
เพราะคิดว่าน่าจะเป็นเจ๊เจ้าของร้านแล้วจะอุ้มไปเรียกค่าถ่าย
แต่ปรากฏเธอเป็นเพียงแค่ลูกจ้าง
เป็นพนักงานของร้านเท่านั้นก็ถูกปล่อยตัวนะคะ
ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าหลังจากมีเหตุการณ์เกิดขึ้นทางการไทย
เฝ้าระวังแล้วก็จับตาใกล้ชิดค่ะ
ป้องกันไม่ให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านเรา
สั่งเจ้าหน้าที่ไปออกตรวจจับตาเฝ้าสังเกต
คนเข้าออกชายแดนอย่างเข้มข้น
โดยเฉพาะช่องทางธรรมชาติต่างๆนั่นเอง

เห็นว่าวันอาทิตย์เนี่ยคนจะค่อนข้างแน่นด้วย ใช่
ดังนั้นในฝั่งบ้านเราแม่สายยังไม่ค่อยกระทบ
แต่ตำรวจก็ไม่นิ่งนอนใจนะฮะ